งขลาคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเขาถูกมัดมือแบบเหมือนโดนทารุณมา
โดนทามรุนโดนซ้อมอดข้าวอดน้ำและโดนขังล่ามโซ่เอาไว้แต่เขาหนีออกมา
เขาบอกว่าเจ้านายเขาขังเขาเอาไว้คุณผู้ชมเขาต้องหนีออกมาแล้วไปเจอทหาร
ทหารไปเจอในสภาพแบบนี้ไปดูซิว่าสภาพเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหร้องไห้ร้องห่ม คือก่อนหน้านี้น่าจะทรมานมามากอะนะ
ดูเนื้อตัวบอบช้ำหมดอะคือยุคนี้สมัยนี้แล้วโดนกระทำเหมือนเป็นธาตุเลย
เขาเขาไปรับจ้างเลี้ยงวัวชนให้กับนายจ้างเขาไงนะฮะแล้วถูกทามรุนแล้วออกมาเนี่ยโชคดี
ไปเจอทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าค่ายธนพัฒน์
ช่วยเอาครีมมาตัดโซ่ออกก่อนนะที่ล่ามมือ
หรือว่านายแมนอายุสามสิบสามปีนะฮะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์สกูปปี้ไอออกมาในสภาพ
เขาขี่รถมามือเดียวข้างเดียวเนี่ยเท่าที่จะสามารถจับแฮนด์ได้เนี่ย
สภาพร้องไห้ตลอดเวลาตกอกตกใจหวาดกลัวไปหมด
ข้อมือก็ถูกรัดเอาไว้ด้วยโซ่อย่างแน่นหนามือเริ่มบวมแล้วก็ช้ำเลือดช้ำหนองแล้ว
เลือดไหลเวียนไม่สะดวกเริ่มแบบช้ำหมดแล้วนะฮะ
ตามลำตัวคุณผู้ชมร่องรอยการโดนทุบตีทั้งตัวเขียวช้ำไปหมด

เขาบอกว่าผมอดข้าวอดน้ำมาสองวันแล้ว
หลังจากทหารตัดโซ่ออก
เอาน้ำเอาบะหมี่ให้เขาทานประทังความหิวเขายกมือไหว้
ขอโทษร้องไห้ร้องห่มแบบนี้ครับ
แมนบอกว่าเขาหลบหนีออกมาจากคอกวัวชน
เพราะถูกล่ามโซ่ถูกทำร้ายร่างกาย
ก็เลยหนีออกมาชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

หนีออกมาจากคอกวัวห่างจากค่ายทหารเนี่ยสองกิโล
ก่อนหน้านี้เป็นลูกน้องเลี้ยงวัวชน
ให้กับน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง
เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่บ้านด่านนอก
ตำบลสำนักขามอำเภอสะดาวที่สงขรา
ถามว่าทำไมเขาถึงซ้อมทำไมเขาถึงล่าม
คือสาเหตุที่โดนล่ามโซ่โดนทำร้ายร่างกาย
จากเจ้าของวัวชนที่เขาไปทำงาน

คือให้เขาเนี่ยเอาอาวุธปืนไปฝังเอาไว้ใต้กอไผ่
แต่ว่าต่อมาปืนมันหาย
เจ้าของวัวชนก็เลยคิดว่าตัวเขาเป็นคนขโมยไป

จับเขาไปขังไปล่ามไว้ในคอกวัวล่ามโซ่เขี้ยนตี
แล้วเอาท่อแป๊บมาทุบตีเขา
ต่อยที่ตาเขาไอ้ตาที่ช้ำเลือดช้ำหนองคือโดนต่อ

คือทนไม่ไหวมันเจ็บปวดทรมาน
แล้วก็หิวก็เลยพยายามดึงโซ่จนมันหลุดข้างหนึ่งแล้วก็ไปเอารถของชาวบ้านขี่ออกมาให้ทหารช่วยแบบนี้ครับ
หลังจากทหารให้การช่วยเหลือเบื้องต้นก็เลยประสานตำรวจสภสะดาวให้ทราบเหตุ
แล้วก็รีบพาตัวไปส่งโรงพยาบาลตรวจร่างกายรักษาอาการบาดเจ็บ
กระดูกแขนก็หักจากการถูกทุบตี
ร่างกายก็ฟกช้ำทั้งข้างนอกข้างใน
คุณหมอต้องให้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่แมนปฏิเสธที่จะอยู่โรงพยาบาล
เพราะกลัวถ้าเกิดเจ้านายรู้เดี๋ยวเขาตามมา

เป็นน้องชายนักการเมืองท้องที่
แล้วที่สำคัญปฏิเสธจะแจ้งความด้วย
ไม่แจ้งความไม่รักษาใดทั้งสิ้น
ผมขออย่างเดียวผมขอออกจากพื้นที่นี้
ให้เร็วที่สุด คืออยู่ไม่ไหวแล้วอะคุณ

ถึงแม้ตำรวจจะทราบเรื่องแต่ผมไม่อยู่
เขาก็เลยติดต่อเพื่อนเขาให้มารับออกจากพื้นที่ไปแล้ว
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวนายจ้างจะส่งคนมาทำอะไรเขาอีก
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว